อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นรือสีหรือเป็นผีน้ำแดง

คือมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ก็มีอาการแปลกไป
แกทำงานอยู่โรงงานนะอยู่มาวันหนึ่งอะ
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเดินกลับมาบ้าน

บอกให้แอนถอยก่อนสิ
นะ แต่คนเปล่าๆนะบอกให้ มีตัวตนไม่ยอม มึงพูด ยังไม่มีวิชา ก็ยังไม่มีจะไปเอา
กินอะไร มึงชอบกินน้ำมนต์ไงที่หิ้งอะหมอ
ยำหมัดสลัดนะ

ชาน้ำแดงเลยมึงมึงกุมารเด็กมึงมาจากไหนเนี่ย

มึงเป็นเด็กของใครเขามึงไปขอคนดูแลมึงนู่น
มึงจะมาขอตรงนี้ได้ยังไงมึงกลับไปหาพวกมึงนู่น

ก็น้ำมนต์มันไม่แรงอยากกินน้ำแดงไม่ได้หรอ

อะจะมาเอาน้ำมนต์ให้อะไรก็จะเอาน้ำแดงอะ
คือเนี่ยค่ะผู้หญิงที่เธออายุสามสิบปีนะคะ
คลิปเนี่ยลักษณะคือเหมือนเหนื่อยหอบ
แล้วก็บอกอยากกินน้ำแดงอยากกินน้ำแดง
ขำอะไรอะพี่อุ๋ยแค่เขาอยากกินน้ำแดง
คือญาตินี่เขาคุยกับผีอยู่นะใช่ไหม

จะมาเอาอะไรกับนี่คนผู้หญิงคนนี้เขาชื่อแอนใช่ไหม
เออยำหมัดสลัดแล้วจุดๆนี่ไม่แน่ใจเลยว่าญาติพูดอะไรอะ

แต่ญาติบอกว่าคือเนี่ยผู้หญิงคนนี้แอนเนี่ยพูดจาแปลก

แล้วเวลามีอาการแปลกคือควบคุมตัวเองไม่ได้เลย

เวลามีเหตุการณ์แบบนี้นี่นี่เอาโซ่ล่ามแบบนี้เลยพี่อุ๋ย
เวลาเจออะไรที่มันอธิบายไม่ได้เราต้องส่งใครไปคะ ก็

ก่อนถึงมือหมอปลาต้องถึงมือพี่ติก่อน

ใช่เพราะว่าพี่ติคุยกับผีกัมพูชาก็คุยมาแล้ว นี่
คุยกับผีเมียนมาก็คุยมาแล้วงั้นลองคุยผีน้ำแดงหน่อยสิเป็นยังไง
พี่ติไปเลยนะคะที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
ไปถึงเนี่ยก็เจอคุณแอนนั่งอยู่ที่บ้าน
แล้วก็บอกว่า พอพี่ติมาปุ๊บรู้สึกชาเลยอะ
นี่ขนาดหมอปลายังไม่มานะ ชาที่แขนกับขาเพราะพ่อปู่ฤาษีนารอดกำลังจะเข้ามาอยู่ในร่าง ชาเลยเหรอ
แต่เธอสู้เธอฝืน พี่ติถามพ่อปู่ฤาษีนารอดคือใครเหรอ
เธอบอกว่าพ่อปู่ฤาษีนารอดก็คือฤาษีที่อยู่ที่กัมพูชาอายุเป็นพันปี
แล้วก็มาเข้าที่ร่างเธอเพราะชาติที่แล้วเธอเป็นกัมพูเป็นชาวกัมพูชา
แต่ตอนนี้พ่อปู่บอกว่านี่นะเจ้าจะต้องเดินทางไปครอบเสียน
ร่ำเรียนวิชากับคนชื่อเลินที่กัมพูชาตลอดชีวิต
และเดี๋ยวจะให้ในเลินคนนี้กลับมาเปิดสำนักที่ประเทศไทยช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนด้วย
คุณแอนบอกว่าในร่างเธอที่เข้านี่ไม่ได้มีแต่พ่อปู่ฤาษีนารอดนะ
รือสีตาไฟก็มาเหมือนกัน
คุณติเลยถามเออแล้วนายเลินนี่ใครเหรอ
อยู่ทำไมต้องไปเรียนร่ำเรียนวิชากับเขา
เลินคือใครเธอบอกอ๋อ เลินเป็นแฟนเธอ
เลินเป็นแฟนเธอที่เป็นชายชาวกัมพูชาคบมาได้ห้าปีแล้ว
ซึ่งตอนนี้เลินรออยู่ที่กัมพูชาแล้ว คิดถึงเลินมาก เพราะไม่ได้ติดต่อกันเลย สื่อสารให้หนูเห็นแบบนี้แล้วอะปู่ก็สื่อมาแล้ว
ทำไมเขาต้องเป็นหนูล่ะจ๊ะเขาบอกไหม ทำไมเขาถึงดันด้นมาไกลทำไมเขาไม่ จริงๆน่าจะเป็นตัวหนูเองมากกว่าที่เห็นน่ะเพราะอดีตชาติหนูเป็นพุทธเจ้าตอนแรกก็ทำโรงงานอยู่ แล้วทีนี้ก็เหมือนก็รู้ตัวเองว่าไม่ปกติก็เลยต้อง จ้ะ
เพื่อนให้ออกมาเพื่อนก็เห็นความไม่ปกติ
ความไม่ปกติของหนูคืออะไรคะ
เพราะว่าแบบเหมือนกับควบคุมตัวเองไม่ได้
เหมือนคนบ้าอย่างนี้เพื่อนเขาเห็นว่าหนูเป็นคนบ้าอย่างนี้
แต่จริงว่าปู่ก็สื่อว่าให้เราไปรับของก่อน

คือคุณแอนบอกด้วยว่านอกจากพ่อปู่จะสื่อสารกับเธอแล้วเนี่ย
โปรยมาขนาดนี้มีหรือพี่ติจะไม่ลองของ
พี่ติเลยบอกอ้าวไหนให้พ่อปู่อ่านความคิดพี่ติหน่อยได้หรือเปล่า
อ่านได้ไม่ได้ ลองดูค่ะ ในความคิดเนี่ย
นี่พี่คิดอะไรอยู่ ยัง กูชอบมึง พี่คิดแล้ว พี่คิดแล้วบอกหิวข้าวพี่ บอกหิว ข้าว ไม่ใช่หรอก พี่โกหก เอาตอน เอาใหม่พี่กำลังคิด คิดเป็นตัวเลขแล้วกันอะตอนนี้พี่กำลังคิดเป็นตัวเลขอะ
ท่องสูตรคูณอยู่ พี่กำลังท่องสูตรคูณอยู่สองหนึ่งสองสองสองสี่
ไม่ใช่คิดเป็นตัวเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าถึงร้อย
เอาถึงร้อยตอนนี้พี่กำลังคิดเลขอะไรอยู่
เลขสาม พี่คิดเลขเบิ้ล อืม ไม่ใช่หรอก
พี่ติก็ไปเถียงพ่อปู่ฤษีอะ แล้วคำคำแรกที่ว่าคิดอะไรอยู่นี่บอกอะไรนะ
กูชอบมึง นี่ไง ตินี่ก็คิดดีไม่ได้เลยนี่ แล้วที่ บ้านนี่ก็แม่ติ กูชอบมึงแหม ไม่ใช่หรอก

แล้วคนที่ฟังเรื่องราวนี้ติดใจสองเรื่องแล้ว
เรื่องหนึ่งคือฤษีสิงร่างอ่านความคิดได้จริงเหรอ?
สองก็คือเอ๊ะให้ไปร่ำเรียนวิชากับแฟนที่กัมพูชามัน

ฟังต่อไปคุยกับแม่ของคุณแอนก่อนแล้วกัน

แม่บอกว่าลูกสาวจริงเคยมีสามีแล้ว
แต่ว่าสามีตายลูกสาวก็เลยครองตัวเป็นโสด

จนกระทั่งวันพุธที่แล้วลูกสาวเดินกลับมาจากโรงงาน

บอกต้องไปร่ำเรียนวิชากับแฟนที่กัมพูชา

ถ้าจะไปจะอะไรก็ให้แฟนมาสู่ขอก่อนสิ

หลังจากนั้นแหละอาการแปลกก็เริ่มต้นขึ้น
คุมตัวเองไม่ได้บอกเป็นฤษีนารอดบ้างล่ะ

ล่าสุดเป็นถึงท้าเวสสุวรรณแล้วนะคะ

ตอนแรกแม่คิดเลยว่าลูกไม่ได้เป็นหรอกฤษี

แต่แม่ก็ไม่ได้พาไปหาหมอไงแม่พาไปหาร่างทรง
ร่างทรงบอกอ๋อลูกสาวถูกทำของ
ร่างทรงคนที่สองก็บอกอ๋อลูกสาวเคยไปรับอะไรมาแล้วรักษาไม่ได้
ของก็เลยเข้าตัวต้องกินน้ำมนต์ต้องอาบน้ำมนต์
แม่ก็พาไปกินน้ำมนต์พาไปอาบน้ำมนต์

หรือจะถูกแฟนที่ว่าอยู่เขมรอยู่กัมพูชาเนี่ย

ผู้ชายคนนั้นคงทำอะไรคิดคิดอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ใช่

เราว่าเราให้น้ำหนักมาทางโรงงานนี่มากกว่า

ในเลยที่คุณแอนบอกว่าเป็นแฟนที่คบมาห้าปี

เพื่อให้เธอไปร่ำเรียนวิชาตลอดชีวิต

เราทำงานที่โรงงานเดียวกัน

รู้จักกันได้แค่ปีครึ่งจะไปเป็นแฟนกันได้ยังไง

วันนั้นน่ะเขาก็เพิ่งจะมาบอกชอบผม

คุณแอนก็จะเครียดไม่พูดไม่จากับใคร

ที่ต่างประเทศที่กัมพูชากับผม

ฤษีตาไฟกับเลินที่ปลอยเป็ด

อันนี้ไม่มีครับผมไม่มีครับยืนยันได้ครับ

เราทำของหรือเปล่าอะไรแบบนี้
เพราะไปดูหมงดูหมอร่างทรงร่างทรงเนี่ย
เขาก็บอกว่าเราทำน้องมันถูกของ

ผมไม่ได้ชอบเขาผมจะไปทำแบบนั้นทำไมอะ

จะได้สิ้นสงสัยแต่จริงแล้วหลายคน
นี่คุณผู้ชมหลายคนก็ส่งคอมเมนต์มาเหมือนกันนะคะ
ว่าคือจริงอาจจะ

ปรึกษาได้นะพูดคุยได้นะฮะเดี๋ยวนี้
ไม่ได้หมายความว่าโอ้ทุกคนจะต้องมีอาการทางจิตประสาทอะไรเท่านั้น

เวลาคนในครอบครัวคนสนิทมีอาการแปลกไป
ควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยคือส่วนใหญ่

ผีเข่าหลังทรงเข่าอะไรบ้าง

ก็ผีเข้าอะแล้วเราก็ไม่รู้จะไปถามความจริงจากผีที่ไหนไง
จะให้เขาชี้แจงมันก็ลำบากเนอะ

คือเห็นแล้วก็เหนื่อยแทนน้องเขา